ต้องหาผู้ต้องหารอดไปแล้วเนี่ย ถามหน่อยว่า อืม ครับ อ๋อ จะจับกันได้ไหมถาม แค่นี้เอง
คือคืออย่างนี้ครับคุณแม่ต้องเข้าใจนิดนึงนะ
คดีนี้เกิดมาเมื่อมาสามปีที่ผ่านมา ค่ะ ถ้าเขาหนีวันนี้เขานับไปอีกยี่สิบปี
ใช่ คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติเขาผิดตามข้อกล่าวหา ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อหมายถึงอายุความ อายุความใช่ไหม ผิดไม่ผิดไม่รู้ ตำรวจเขาจะจับมาภายในยี่สิบปี
และผมเห็นว่าตำรวจภาคหนึ่งนะเขาก็ขยันขันแข็งที่จะทำนะ
มันเป็นการท้าทายในยุคพบตรคนนี้เป็นการท้าทาย
ผมว่าเขาต้องเอาตัวมาได้ผมยังคิดอย่างนั้นนะ
แต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราสั่งสำนวนเราอยากได้พยานหลักฐานครบ
แล้วอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่วันนี้ถ้าหลักฐานที่คุณแม่ว่า
ถ้าตำรวจบอกคุณแม่ว่าแน่นและอายการก็ฟ้องให้แล้วเนี่ยมันก็แน่นแหละหนึ่ง
ประการที่สองเรารู้ข้อมูลแล้วว่าเขาจะอ้างอะไรนึกออกไหม
เขาจะอ้างว่าเขาไม่ได้ทำผิดเพราะอะไรวันนี้เราก็มีข้อมูลของเขาแล้ว
อ่าเขาจะเอาอะไรมาสู้เราก็เพราะฉะนั้นภายในยี่สิบปีนี้
ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้อ่า
ถ้าเขาได้ตัวมาผมก็คิดว่าไม่น่าจะรอด
คุณแม่ค่ะคือคุณแม่ห่วงว่าจะไม่ได้ตัวถูกไหมจ๊ะ
อ่าแต่อันนี้ที่อาจารย์ประเมฆบอกคืออาจารย์ประเมฆคิดว่าตำรวจน่าจะได้
และที่สำคัญคือที่อาจารย์บอกคืออายุความถูกไหมคะอายุความยี่สิบปี
ยี่สิบปีแต่แน่นอนคือใจคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
อาจารย์มันยิ่งนานมันยิ่งไม่ไหวอะนะคะ
แม่จ๋าคำถามถัดไปได้ค่ะ หรือแม่อยากพูดอะไรก็ได้นะ
ก็คืออยากจะ ให้ขอความยุติธรรมนะคะ ทางเราเนี่ย อืม ครับ
ก็คือแบบยังไงล่ะคือแบบมันเจ็บมาเยอะแล้วคือขอความยุติธรรม
โหแบบให้มีความซื่อตรงกันใครผิดก็ว่ากันไปตามผิดครับ
ถูกก็ว่ากันไปตามถูกขอตรงนี้ค่ะขอความยุติธรรม อืม
ผมถามนิดนึงผู้ต้องหาคนที่สามที่ฟ้องไปแล้วเนี่ยเอ่อ
ศาลเขาแจ้งวันนัดสืบแล้วยังครับ โอ้อันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้ถามค่ะอันนี้
ไม่ได้ถามทางพนักงานสอบสวนเลย เขาพูด ว่า ขังอ๋อไปพบ อัยการ ก็ได้นะ
คือคุณแม่ไปพบ อัยการ ก็ได้ไปพบอัยการ อ่าที่จังหวัดสระบุรี เขาขังไปแล้ว ค่ะ
เพราะเขาฟ้องคนที่สามไปแล้วถ้าคุณแม่ไม่สบายใจอ่า
เกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมหรืออาจจะไม่ค่อยไม่ไม่มั่นใจพวกผมเนี่ยนะ
คุณแม่อาจจะตั้งทนายไปขอสภาทนายตั้งทนายเข้ามาเป็นโจทย์ร่วมกับพวกผมก็ได้
คืออันนี้ทางเราบอกตรงเลยทางเราต้องทำมาหากินคือจะต้องไป
หาทนายไปจ้างทนาย ไม่ต้องจ้างก็ได้ครับ ไม่ไม่
ความหมายของแม่คืออย่างนี้ใช่ไหมคะคือมันก็เหนื่อยอีกอะนะ
ทำมาหากินเราก็ต้อง ทำมาหากิน เนาะแม่แล้วทำไมเราจะต้อง ไปเดินเรื่องใช่ค่ะ ใช่ มันก็เหนื่อยอะคือแบบ
คือเราเราไม่อยากกังวลเราไม่อยากกังวล เรา คือคือเราคิดว่า หลักฐานจากพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาเขาพร้อมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะคือ

เราคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องไปหาทนาย

ก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งทนายเข้ามาตรวจสอบ
มาคานอำนาจอายการดูที่อายการตรง
คือถ้าเกรงว่าไม่ตรงถ้าไม่ไว้ใจนะ
หรือไม่ไม่สนิทใจอยากจะตรวจสอบพวกผมยินดี

ค่ะ อันนี้ก็เตรียมเตรียมอยู่แล้วค่ะ
เตรียมใจ ว่าเออเดี๋ยวถ้ามันยังไงอะไรยังไงก็ อ่า

ได้ไปพบอายการได้ครับไปถามได้แล้วติดขัดยังไง
บอกมาทางรายการเนี่ยผมประสานงานให้

ไม่ไม่ไม่รายการไหนก็ได้ผ่านเถอะ

ที่คุณแม่กังวลเนี่ยก็คือว่าคือ
คือเอาอย่างนี้นะคะถ้าสรุปผิดคุณแม่แย้งจอมขวัญนะคะ

มันมันมีอะไรตุกติกไหม
คือตอนนี้กลัวอย่างเดียว
กลัวอำนาจเงินที่จะทำให้เขา แบบ คือ จะให้เขาแบบ ครับ

มีตังค์ทำอะไรก็ไม่ติดคุก อืมเข้าใจ คุณแม่เอางี้ได้

เอางี้ค่ะแม่เดี๋ยวเราช่วยกันตามข่าวเรื่องนี้
นักข่าวช่วยกันทุกที่เลยค่ะ

จ๋า คือเราเนี่ย จากที่เขาเขาน่ะ

คล้ายว่าเราจะต้องรู้เรารู้เลยเรารู้เลยนะว่าเขาจะต้องมาเกมนี้เกมนี้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันตรงกับที่เราคิดไว้เป๊ะเป๊ะเลย อืมอื

ทั้งที่พนักงานสอบสวนเขาไม่ได้เขาไม่ได้เคยเล่าอะไรให้เราฟังเลยนะ
แต่เราคิดไงคือทางลูกสาวน่ะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะ
เขาอะรู้เขารู้อะไรต่ออะไรมาก

คือเขาเป็นคนที่รู้จักอายการหลายคน

เขามีเพื่อนเยอะมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่เยอะ

คือเราก็เตรียมใจอยู่แล้ว ถือซะว่าถ้าพูดนะ
ถ้าพูดถึงว่าทำอะไรทางเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นฝ่ายไหน
ทำอะไรเขาไม่ได้ก็ปล่อยเวรกรรมไปให้เวรกรรมลงโทษไป

ไม่เป็นไรอย่าอย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อเดี๋ยว ช่วยตามคือคือคือ
เข้าใจที่ที่คุณแม่พูดเนี่ยเพราะเท่าที่เป็นข่าวนะ
เขาเคยมีคดีแล้วเขาหลุดคดี มันก็เลยมีความคิดที่ ว่าเป็นอย่างนั้น จ้ะอืม ใช่

แล้วคือคุณแม่อยู่ในพื้นที่คุณแม่ก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร

จ๋าแต่เอาอย่างนี้ขออภัยเนื่องจากรายการหมดเวลา
แต่เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้นักข่าวทุกสำนักช่วยคุณแม่ตามอยู่แล้ว
แล้วก็ข่าวล่าสุดคือว่าตำรวจน่าจะมีเบาะแสแล้วเรียบร้อย
ว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ไหนนะคะ

ส่วนเรื่องที่คุณแม่กังวลใจเดี๋ยวเราช่วยตาม
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแม่ก่อนที่ให้ข้อมูลนะคะ

ฝากอาจารย์ปรเมฆฉันก็ไม่ควรจะฝากไม่ใช่งานอาจารย์โดยตรงนะคะ

หมด เวลาแล้ว ข้อ ร้องเรียนตรงนี้ข้อไม่สบายใจไง
เดี๋ยวจะนำเรียนอายการสูงสุดให้ทราบ

แล้วจะบอกการจังหวัดสระบุรีพยายามประสานงานผู้เสียหายเอาไว้
ได้อาจารย์ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาอธิบายแทน คนทำงาน ไม่ เป็นไร